ทีนี้มาดูประเด็นนี้กันหน่อยค่ะ
เรื่องร้อนดิฉันไม่แน่ใจว่าจะใช้ประเด็นร้อนทางด้านการเมืองดีหรือเปล่า
เอาเป็นว่าคนที่เป็นข่าวเนี่ยเป็นคนการเมือง
สสราชบุรีดิฉันกำลังหมายถึงคุณเอ๋ปารินาไกลคุปนะคะ
หลังจากที่เงียบหายไปคลิปนี้ค่ะ ปรากฏออกมาอีกแล้วนะคะ เงียบ หายไปไม่นานเธอก็ comeback กลับมาค่ะ เป็นเหตุการณ์ เงียบหายไปไม่นาน สิ
โต้เถียงกันระหว่างคุณเอ๋ปารินาไกลคุปกับสสราชบุรีสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐกับเจ้าของโรงงานผลิต
อาหารสัตว์ที่อำเภอโพธารามหลังจากที่ชาวเน็ตเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ในทางลบนะคะคุณผู้ชม
เนี่ยเขาเถียงว่าอะไรมีการถ่ายคลิปกันด้วย
คุณผู้ชมอยากให้ไปดูคลิปตอนนี้กันหน่อยค่ะ
ไม่เป็นไรครับท่านสอสอก็เหม็นพอกับผม ไม่เป็นไรครับ เหม็นมาก
กว่าซะด้วยมั้ง เพิ่งย้ายอะดิมาจากไหนไปดูที่ทะเบียนนี้ย้ายมาเมื่อไหร่คุณไปถามคุณพ่อคุณนะฮะคุณทวีไกรคุปอะผมเลือกเขามาผมอยู่ ราชบุรี ตั้งสมัยคุณ พ่อคุณ ผมไม่ต้องไม่เลือก ต้องมาเลือกอย่างนี้ไม่ต้องเลือกแล้วสมัยหน้าไม่ต้องเลือก นะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมคือทางเจ้าของโรงงานผลิตอาหารสัตว์เนี่ยก็โตเถียงกับคุณเอ๋นะคะ
คุณเอ๋บอกว่าลงพื้นที่เนี่ยเพราะมาดูว่าประชาชนในพื้นที่เนี่ยได้รับความเดือดร้อนจากกลิ่นจากฝุ่นจากน้ำทิ้งเสียของโรงงาน
แต่ทางเจ้าของโรงงานเขาก็ชี้แจงออกไปนะคะ
นี่คือเป็นคลิปภาพที่เขาเถียงกันทีนี้พอหลังจากที่เกิดคลิปนี้ไป
คุณเอ๋ต้องยอมรับว่าคุณเอ๋เนี่ยเป็นคนของประชาชนเป็นสสราชบุรีเป็น สภาผู้แทนราษฎรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
คุณเอ๋ชี้แจงว่าอย่างไรคลิปที่เกิดขึ้นฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ
ดิฉันรู้สึกว่าการที่ถ้าเลือกเกิดได้ก็อยากเกิดเป็นผู้ชาย
เพราะว่านักการเมืองผู้หญิงเนี่ยดิฉันมีความรู้สึกว่าจะต้องทำงานหนักกว่าผู้ชาย หลายเท่า สามสี่ เท่าอะค่ะ
คือการที่ดิฉันเข้าประชุมกรรมาธิการอะไรต่างๆถ้าเป็นผู้ชายก็คงจะไม่มีใครมากล้าพูดว่าเสือกใส่
เพราะว่าเขาก็โดนตบปากนะแต่ถ้าเกิดในพื้นที่ก็เช่นเดียวกันนะคะ
ถ้าถ้าดิฉันไม่ใช่ผู้หญิงอะวันนั้นก็ คนนั้นนะคะเขาก็เวลาเขาด่าเขาก็มีการยื่นหน้ายื่นตายื่นหน้ายื่นตามา
จนเกือบจะ เกินใกล้มากแทบจะจูบกันได้แล้วอะดิฉันเลยจำเป็นต้องพูดว่าถอยไปปากเหม็น
เนี่ยคุณผู้ชมประโยคนี้แหละค่ะถอยไปปากเหม็นคือคุณเอ๋ปารินาเนี่ยไปพูดประโยคนี้กับเจ้าของโรงงานอาหารสัตว์
ชาวเน็ตก็ค่อนข้างวิพากษ์วิจารณ์พูดตรงเลยค่ะก็ด่ากันเยอะว่าคุณไม่ควรพูดประโยคนี้
แต่ว่าเจ้าของโรงงานเขาก็สวนกลับเหมือนกันนะคุณกันคุณนักการเมืองคุณก็ปากเหม็นไม่ต่างกับผมหรอก
ทีนี้อีกหนึ่งประเด็นคุณผู้ชมแม้ว่าจะเงียบไปแล้ว
แต่เราก็ตามกันต่อนะคะพื้นที่เขาสนฟาร์มของคุณเอ๋
ที่จังหวัดราชบุรีตกลงแล้วบุกรุกพื้นที่สอบประกอบ
หรือไม่พื้นที่ป่าหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะคะเอาแบบนี้ก่อนค่ะ
สำหรับในพื้นที่สปกเนี่ยสปกได้รับคืนหมดแล้วนะคะ
คณะที่ประชุมคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎร
กรรมธิการปราบโกงเนี่ยได้เรียกสำนักงานปฏิรูปที่ดิน
เพื่อเกษตรกรรมมาชี้แจงการถือครองที่ดินสปกจำนวนหกร้อยแปดสิบสองไร่ของคุณเอ๋
ได้ข้อสรุปตามคำชี้แจงว่าการถือครองที่ดินสปก.ของคุณเอ๋ที่ไม่เป็นไปตามกฎหมาย
เมื่อส่งคืนกลับให้สปกรแล้วก็ถือว่าตรงตามเจตนารมณ์แล้ว
จึงไม่มีบทลงโทษตามกฎหมายสปกเว้นแต่จะมีความผิดที่ดินตามกฎหมายอื่นๆ
แปลว่าหกร้อยแปดสิบสองไร่ที่เป็นพื้นที่สปกคุณเอ๋เอาไปทำฟาร์ม
เธอให้คืนสอบประกอบแล้วไม่มีความผิดตามกฎหมาย
อันนี้สอบประกอบชี้แจงส่วนพื้นที่ที่ลุกป่าล่ะสี่สิบหกไร่ล่ะ
อันนี้กลมป่าไม้ยังไม่ได้แจ้งความคืบหน้าหรือดำเนินคดีใดๆกับคุณเอ๋ปรินาไกลคุปนะคะ
โดยให้เหตุผลบอกว่าเดี๋ยวต้องรอกฤษฎีกาตีความว่าหน่วยงานใด
ที่เป็นคนรับผิดชอบหรือควรเป็นแม่งานในการฟ้องร้อง
หลังจากที่ทำหนังสือสอบถามไปที่กฤษฎีกาประมาณหนึ่งเดือนแล้ว
ประเด็นนี้คนก็กล่นด่ากันเยอะเหมือนกันนะว่าเอ๊ะนี่ถ้าเกิดว่าเป็นชาวสวนชาวไร่ชาวนาทั่วไปเนี่ย
คงจะยื่นฟ้องไปแล้วนะสรุปแล้วก็เหมือนที่สอบประกอบเขาบอกถ้าคืนมาก็จบนะคะ